กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สรันพัฒน์ค่ะ ตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์สร้างสมดุลในระบบนิเวศช่วยกำจัดซากสัตว์ที่ตายไปแล้ว
และยังเป็นนักล่าในระบบห่วงโซ่อาหารด้วยนะคะล่าสุดทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาได้มีการสั่งอนุรักษ์ตัวเงินตัวทองนะคะ
เพื่อที่จะให้เป็นสัตว์ที่ช่วยในเรื่องของการเป็นไฮไลท์สำหรับการท่องเที่ยวที่บริเวณบึงพระราม
ซึ่งเป็นโบราณสถานแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเคยไปนะคะ
ได้มีการพบเห็นตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ยาวเกือบสองเมตร
ว่ายน้ำไปมาในบริเวณบึงพระรามสร้างสีสัน
แล้วก็ความตกตะลึงให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เพราะว่าตัวเงินตัวทองนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่มาก
ล่าสุดทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา
ได้มีการอนุรักษ์ตัวเงินตัวทองไว้นะคะ
เนื่องจากว่าเป็นสัตว์สงวนบริเวณบึงพระราม
แล้วก็เป็นไฮไลท์สำหรับการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัว
แต่ว่าเป็นสัตว์ที่รักสงบมาก
ชอบหันหลังให้คนแล้วก็ไม่วิ่งไล่คนด้วยนะคะ
ตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ที่ช่วยรักษาระบบนิเวศ

เพราะว่าเขาเนี่ยจะกินซากสัตว์ที่ตายไปแล้ว
กินเศษขยะอาหารต่าง
ช่วยไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นหรือว่าความเน่าเหม็นของซากสัตว์นะคะ
และที่สำคัญช่วยลดแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคอีกด้วย
และยังคงเป็นแหล่งน้ำที่สะอาดให้กับชุมชน
นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์
ไม่ว่าจะเป็นหนูนกพิราบหรือว่าไข่งูพิษ
ตัวเงินตัวทองก็จะกินเรียบเลยค่ะ
ตัวเงินตัวทองนะคะถือว่าเป็นนักล่าอันดับต้นของห่วงโซ่อาหาร
ซึ่งก็เป็นดัชนีหนึ่งนะคะในการชี้วัดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศอีกด้วย
คุณผู้ชมคะจากเรื่องตัวเงินตัวทองไปดูเรื่องลิงที่เพชรชบูรณ์กันบ้างค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยวังโป่งรวมใจอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีฝูงลิงป่า
สภาพหิวโซหลุดเข้ามาในเขตชุมชน
ก่อนจะมีการรื้อค้นอาหารต่างๆตามบ้านเรือนวัดโรงเรียน
สร้างความแตกตื่นแล้วก็กลัวให้กับชาวบ้าน
เพราะกลัวว่าจะถูกลิงทำร้ายค่ะ
ก็เลยมีการวิ่งเข้าไปแล้วก็ช่วยกันล้อมจับแบบนี้นะคะ
ซึ่งพบว่าเป็นลิงสมเพศผู้อายุราวหกปี

ไม่ยอมให้ชาวบ้านเข้าใกล้ในรัศมีที่จับตัวได้ง่าย
แม้จะมีการนำอาหารผลไม้มาล่อ
หวังว่าจะใช้แหหวานในการจับลิงอะค่ะ
แต่ลิงก็หนีขึ้นต้นไม้ขึ้นหลังคาบ้าน
ทะลุออกไปวัดน้ำอ้อมต่อเนื่องไปที่โรงเรียนบ้านน้ำอ้อม

ลิงทั้งหมดก็กลับเข้าไปหากินในป่าตามธรรมชาติเหมือนเดิม
จากกรณีนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
เป็นปัญหาเรื่องของแหล่งอาหารตามธรรมชาติ
โดยที่ผ่านมาทางด้านของหน่วยงานโดยเฉพาะกรมอุทยานแห่งชาติ

เขาก็ให้ความสำคัญในการจัดการปัญหา

หรือว่าเป็นการควบคุมประชากรของลิง
ด้วยการดำเนินการแก้ไขค่ะ

สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในเรื่องของอาหารสัตว์ชุมชนคนต่าง

ที่เราจะต้องมีการดำเนินการแก้ไขควบคู่กันไป
ก็คือเรื่องของคนหรือว่ามนุษย์ที่อาจจะต้องงดให้อาหารหรือว่าไม่ทำร้ายลิง
เพราะว่าจะทำให้พฤติกรรมของลิงเปลี่ยนไปและอาจเกิดคุกคามคนในที่สุด
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ